คิดว่าเสียแป้งนาโนตยังอยู่ในเมืองไทยไหมครับ?

โดยเฉพาะคลิปแรกของเสียแป้ง

คนที่เห็นคลิปนี้มีการวิเคราะห์กันไปต่างนานา
บ้างก็บอกว่าไปนู่นแล้วมาเลแล้วมั้ง

วิเคราะห์กันกระทั่งรั้วแบบนี้มีที่ไหน
ต้นปามแบบนี้ไอ้ปาล์มแดงหรือปาล์มอะไร
มันอยู่ในเมืองไทยหรือเปล่าแบบนี้เลย
โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของรั้วลวดหนามนี่แหละครับ
ในคลิปที่เห็นด้านหลังของเราที่เห็นเนี่ยนะฮะ
รั้วลักษณะเหมือนกับเป็นหกเหลี่ยมแบบนี้
คนเขาบอกว่าน่าจะมีที่มาเลและอินโดในไทย

แต่บางส่วนก็บอกว่ามีเมืองไทยก็มีขาย
เสียแป้งยังอยู่เมืองไทยเชื่อสิ

ก็เลยถามว่าคุณผู้ชมคิดยังไงเรื่องนี้
ส่งข้อความมาคุยกันมาบอกกันได้นะครับ
สวนปาล์มในประเทศไทยจะมีไหมที่ใช้รั้วลวดหนามแบบหกเหลี่ยม
ชาวบ้านบางส่วนบอกว่า มีแหละ
แต่คนไม่นิยมใช้เพราะมันแพง

สวนปาล์มที่จะใช้ตะข่ายแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสวนปาล์มของบริษัท
ที่เขาจะเอามาขึงกั้นไม่ให้คนและสัตว์ข้ามเข้าไปได้
ได้ข้อมูลมาสองด้านฮะ ทั้งฝั่งหนึ่งที่บอกว่า
รั้วลวดหนามแบบนี้หกเหลี่ยมมีขายที่ต่างประเทศ
กับอีกด้านหนึ่งบอกว่ามีขายในเมืองไทย
แต่คนส่วนใหญ่ไม่ใช้เพราะมันแพง
วันนี้พี่ติกิติศักดิ์นักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสตูนไปตามความคืบหน้า
เกาะติดประเด็นเรื่องของเสียแป้งนาโนต
บังเอิญบังเอิญคุณผู้ชมคุณขวัญครับ
ติเนี่ยไปเจอสวนชาวบ้านที่ใช้ตาข่ายหกเหลี่ยม

เนี่ยถือมาแล้วฮะเอาลงมาจากท้ายรถพี่ติก็เลย
โอ้โหนี่มันคล้ายกับในคลิปเสียแป้งเลยนะเนี่ย
เลยไปถามว่าเอ๊ะพี่ครับซื้อมาจากไหนครับเนี่ย

ชาวบ้านที่เป็นเจ้าของสวนเขาบอกว่า
มีซื้อมาจากร้านค้านานแล้วซื้อในเมืองไทยนี่แหละ อื
ติถือมาแบบนี้เพราะขอยืมกับทางเจ้าของสวนครับ

ถ้าหากว่าลองเอาตะข่ายหกเหลี่ยมของชาวบ้านคนเมื่อกี้เนี้ย
ที่เขาบอกซื้อในเมืองไทยเนี่ยเอาไปขึงกั้นเอาไว้หน่อย

วันนี้เราก็เลยจะมา ทดลองสร้าง ทดลองก็คือทำให้คุณผู้ชมดูว่า จริงๆแล้วเสี่ยแป้งเนี่ยอาจจะยังอยู่ในประเทศไทยก็ได้เพราะจากการลงพื้นที่ของเราเนี่ยเราก็ไปคุยกับชาวบ้านชาวบ้านก็จะมีความเห็นอยู่สองสองความเห็นก็คือ บางส่วนก็บอกว่าหนีออกนอกประเทศไปแล้วบางส่วนก็บอกว่า ยังอยู่ในประเทศไทย ในส่วนที่คิดว่า

ยังมี ซึ่งวันนี้เราได้รับอนุญาตจากเจ้าของสวนแล้วนี่นะครับก้านเหลืองก้านแดงเห็นไหมครับก็จะเหมือนในคลิป จะเหมือนในคลิปแต่จะมีลักษณะต้นใหญ่กว่า ต้นใหญ่กว่า แล้วคุณผู้ชมครับคิดว่าเสี่ยแป้งเนี่ย ยังอยู่ในประเทศไทยหรือออกไปแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแยกกันใหม่นะ คุณผู้ชมเห็นส่งข้อความมาหลายคนเลยบอกอ้าวเสี่ยแป้งออกคลิปใหม่อีกแล้วเหรอ
อย่างที่พี่ติบอกนะครับว่า คือเอามาทดลองและจำลองให้ดูว่า ค่ะ
กับคำถามที่เป็นคำถามสำคัญเสียแป้งยังอยู่ในเมืองไทยหรือเปล่า
หรือว่าหนีไปต่างประเทศแล้วเนี่ย
ถ้าวิเคราะห์จากรั้วลวดหนามหกเหลี่ยม วิเคราะห์จากพื้นที่สวนปาล์มเนี่ยในไทยมีไหม
วันนี้พี่ติก็ไปเจอสวนที่เขาใช้รั้วหกเหลี่ยมตะข่ายหกเหลี่ยมพอดีฮะ
ก็เลยขอยืมมาแล้วก็ขออนุญาตเจ้าของสวนปามว่าเอ๊ะลักษณะของต้นปามมันคล้ายๆนะ
ใช้คำว่าคล้ายนะ ถ้าหากว่าลองทดลองแล้วขึง แล้วให้ฉากหลังเป็นต้นปาล์มใช่ไหม อ๋อ
คุณขวัญและคุณผู้ชมลองดูเปรียบเทียบหน้าจอนี้ฮะ คือรั้วน่ะพอจะใกล้เคียงใน
ความที่ลักษณะรูปทรงของมัน แต่รั้วแตกต่างกันลักษณะการขึงเนี่ยพันอะไม่รู้นะอันนี้ที่ฉันคิดเอานะความคิดส่วนตัวนะ
อาจจะเป็นไปได้ไหมว่ารั้วฝั่งของพี่ติรั้วใหม่ อีกฝั่งหนึ่งของฝั่งเสียแป้งอาจจะใช้มานานแล้ว

บางคนก็มองต่อไปว่าความถี่ความห่างของตาข่ายหกเหลี่ยม
ฝั่งพิติเนี่ยมันจะมีความถี่กว่า แล้วตามันจะไม่กว้างเท่ากับคลิปของเสี่ยแป้งในคลิปที่หนึ่ง ถี่กว่า
แต่ถ้าหากว่านับจำนวนหมุนเกลียวเนี่ยระหว่างตาต่อตาเนี่ยนะฮะ
มันจะประมาณ สองถึงสาม เกลียวต่อ หนึ่ง ตาก็จะคล้ายๆกันกับในคลิปของเสี่ยแป้ง
แต่อย่างที่บอกว่าอันนี้ก็ไม่มีใครฟันทงนะครับ
แค่ลองเอามาทดลองและจำลองดูซิว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่า
แต่อย่างที่บอกว่า อะไรโดนจิตโดนใจพิติเนี่ยเสื้อผ้า
เหมือนเหลือ หน้าผมมันคล้ายเหลือเกิน
คุณผู้ชมครับพี่ติบอกและย้ำอีกครั้งนะครับว่า
สังเกตจากคลิปของเสียแป้งและคลิปของพี่ติให้ดีนะ ค่ะ
ด้วยตะข่ายหกเหลี่ยมมันมีความคล้ายกัน
บรรยากาศสวนปามด้านหลังก็จะคล้ายกัน
สีของทางปาล์มหรือว่ากิ่งของต้นปาล์มเนี่ยนะฮะ
มันมีความคล้ายจะต่างก็คือขนาดของต้นปาล์ม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความสว่างของแสงในคลิปและท้องฟ้าด้วย
ฟ้าที่พี่ติไปถ่ายคลิปทดลองคลิปจำลองมาเนี่ย
ฟ้าค่อนข้างจะโปร่งแล้วเห็นไหมฮะเปิดเลย
เมฆขาว พื้นหลังเป็น สีฟ้าสดใสนี่นะฮะที่จะปลอดภัย ที่สุดไม่ใช่
ส่วนความสูงของย่าความซีดของย่าอะไรต่างก็ต้องวิเคราะห์กันต่อไปครับ
ว่านี่เป็นเพียงแค่การจำลองและทดลองเพื่อประกอบการวิเคราะห์เท่านั้น
สีของฉากหลังเป็นไปได้เรื่องเลนส์กล้องต่างๆก็มีผลนะคุณคิง เนี่ยค่ะ ใช่ครับ
แต่ไหว้เหมือนหน้าเหมือนทุกอย่างเหมือนเลยค่ะ
ขวาคือเสียแป้งคนที่อยู่ระหว่างการตามหา
และไม่รู้ว่าเจ้าตัวอยู่ที่ไหนถามชาวบ้านในพื้นที่เพิ่มเติมครับ
ไหนก็ลงพื้นที่ไปแล้วไปเจอกับเจ้าของสวนได้ไปคุยกัน
ถามชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะในพื้นที่จังหวัดสตูนเนี่ยนะ
ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเสียแป้งยังอยู่ในเมืองไทยนี่แหละ อ๋อเหรอคะ
ไม่ได้หนีไปต่างประเทศไม่ได้หนีไปมาเลไปอินโดหรอก
คิดว่าน่าจะเป็นการจัดฉากสร้างสถานการณ์ขึ้นมา
เพื่อให้เจ้าหน้าที่และหลายคนไขว้เขวหรือเปล่า
ชาวบ้านเขาวิเคราะห์แบบนั้นฮะ จัดฉากให้ทางการหลง ยังไงอย่างอย่างคลิปคลิปแรกในมุมมองความคิดของเราว่าไงครับ คือคลิปแรกนะ คลิปแรกผมว่าแกต้องการระบาย ให้หน่วยงานต่างๆรู้ที่ว่า
ความตั้งใจแกหนีออกมาเพื่ออะไร อืมแล้วตอนคลิปนั้นเราคิดว่า อยู่ที่ไหนในไทยหรือมาเลเพราะบางคนบอกจะขายแบบนี้มาเล มันว่าไม่ใช่ไม่ใช่มาเลหรอกมาเลเข้าไม่ได้ตอนนี้ ถ้าเป็นคนต่างจังหวัดไปมาเลต้องใช้พาสปอร์ต ยกเว้นคนในสตูลที่ อืม
ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ชาวบ้านบางส่วนเชื่อว่าเสียแป้งยังอยู่ในประเทศไทยนะครับ
และอย่างที่บอกว่าเขาวิเคราะห์จากนั่นแหละฮะ

พื้นที่ที่เป็นสวนปามเป็นฉากหลัง
ตั้งโทรศัพท์อัดคลิปให้เห็นตะข่ายหกเหลี่ยม

อัดคลิปแบบแคบไม่ต้องให้เห็นตาข่าย
ไม่ต้องให้เห็นพื้นหลังแบบนี้ก็ได้

ทีมงานขึ้นคลิปสองหน่อยฮะวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน

แบบใกล้หน้าติดติดกล้องเลยอะ
คนก็เลยบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องให้เห็นพื้นที่ข้างหลังหรอก
หรือว่าเห็นพื้นที่ข้างหน้าว่าอยู่ที่ไหน
มีอะไรอยู่ประกอบในฉากบ้าง
ต้องการจะสับขา หลอกหรือ เปล่าเนี่ย ไปไปไปเบอร์ที่
ดังนั้นเดี๋ยวรอติดตาม ความ คืบหน้า ในเรื่องนี้ต่อไปครับ ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนอ่า

พี่ติของเราก็ทำจำลองให้ดูสักขนาดนี้

เราต้องไปดูหลักฐานอื่นๆเพิ่มเติมอีก

เป็นรถเก๋งต้องสงสัยคันหนึ่งค่ะ
ที่บอกว่าเป็นคันที่พาเสียแป้งเนี่ย
ไปที่ท่าเรือก่อนจะลงสู่ทะเลไป

ในคลิปคุณผู้ชมภาพมันจะไม่ตรงนะกับเวลาจริง
คือวันที่ สิบ พฤศจิกายน เวลาตีหนึ่งห้าสิบสี่นาทีนะคะ
จะเห็นรถเก่งคันสีขาวเป็นรถต้องสงสัย
วิ่งนำขบวนไปค่ะพาเสียแป้งหลบหนี
ขับผ่านตรงบริเวณกล้องวงจรปิดตรงนี้ค่ะ
ที่อนามัยแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอละงูจังหวัดสตูล
มุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านบากันโต๊ะทิศนะคะ
ก่อนจะไปที่ท่าเรือ ต่อมาไปดูกล้องอีกตัวหนึ่ง
บันทึกไว้ตอนเวลาตีสองยี่สิบเอ็ดนาที
รถเก๋งสีขาวเมื่อสักครู่นะก็เป็นรถคันนี้นี่แหละค่ะ
นำขบวนเข้าไปที่หมู่บ้านที่อำเภอละงูค่ะ
ไปที่ท่าเรือจากนั้นอีกสองนาทีต่อมา
ตีสองยี่สิบสามนาทีมีรถเก๋งคันสีดำ
ซึ่งอันนี้คันนี้เขาบอกว่าเป็นรถเก๋งต้องสงสัยที่พาตัวเสียแป้งหนี
วิ่งไปทางเดียวกับเก๋งคันสีขาว
ซึ่งก็ตามไปในเส้นทางเดียวกันและท่าเรือเดียวกันด้วย
จากนั้นผ่านไปประมาณห้านาที
ตีสองยี่สิบแปดนาทีไล่กันไปเรื่อยนะคะ
รถเก๋งคันสีดำเป็นรถที่น่าจะเชื่อว่าพาเสียแป้งหนี
วิ่งวนกลับมาทางเดิม
โดยผ่านบ้านตรงบริเวณกล้องตัวเดิม
และมุ่งหน้าไปทางตัวเมืองที่อำเภอละงูจังหวัดสตูน
ผ่านไปสองชั่วโมงค่ะจากสองตีสองยี่สิบแปด

รถเก๋งคันสีขาวที่ถูกต้องสงสัยว่ารถเก๋งคันนั้นเป็นรถเก๋งนำขบวน
ก็วิ่งกลับไปทางเดิมและผ่านกล้องตัวเดิม
ไปยังตัวเมืองอำเภอละงูเช่นกัน ทีมข่าวตรวจสอบพบว่ารถที่พาเสียแป้งหลบหนีมีสองคัน
คือเก๋งคันสีขาวนำขบวนและคันสีดำ
เชื่อว่าคันสีดำนี่แหละค่ะที่เสียแป้งอยู่ในรถ
ล่าสุดทีมข่าวของเราได้หลักฐานเป็นวงจรปิดนะคะในช่วงเวลาประมาณตีสี่สามสิบสองนาที
ของวันที่สิบพฤศจิกายนคุณผู้ชมดูนะ
แต่อย่างที่บอกเวลาในกล้องมันไม่ตรงมันจะเร็วกว่าเวลาจริงหนึ่งชั่วโมง
จะเห็นว่ามีรถต้องสงสัยคันหนึ่งแต่คราวนี้เป็นกระบะละ
เป็นกระบะตู้ทึบค่ะวิ่งเข้ามาในหมู่บ้าน
ขับผ่านกล้องวงจรปิดแล้วขับเร็วมาก จนกระทั่งตีสี่สามสิบเก้า
กระบะตู้ทึบคันนี้ออกไปจากหมู่บ้านค่ะ แล้วขับไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน
ทั้งไปและออกเข้าและออกมาสอบถามคนในหมู่บ้านได้ข้อมูลแบบนี้ว่า
ที่หมู่บ้านบากันโตทิศเนี่ยไม่มีใครใช้รถกระบะตู้ทึบแบบนี้นะคะ
และชาวบ้านก็ไม่เคยเห็นรถกระบะลักษณะนี้เข้ามาในหมู่บ้านแต่อย่างใด
ก็เลยเป็นเหตุที่น่าต้องสงสัยว่ารถคันนี้น่าจะอยู่ในขบวนการที่พาเสียแป้งหลบหนีด้วยค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบเวลาในกล้องจะเห็นว่าเก๋งคันสีดำขับเข้าออกหมู่บ้านนะคะ
บากันโต๊ะทิศใช้เวลาห้านาทีส่วนกระบะตู้ทึบขับเข้าออกหมู่บ้าน
ใช้เวลาเจ็ดนาทีขับเร็วทั้งสองคันแหละ
ถ้าเทียบเวลาจากจุดในกล้องวงจรปิดที่จับภาพรถกระบะตู้ทึบได้
ภายในหมู่บ้านเนี่ยไปยังท่าเรือบากันโตะที่
จะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ เก้า นาที ถ้าเป็นระยะทาง สี่จุดหก กิโลเมตรค่ะ
ชาวบ้านตั้งข้อสงสัยแบบนี้ตั้งข้อสังเกตกันนะคะว่า
เสียแป้งอาจไม่ได้หลบหนีลงเรือหรือเปล่า
แต่มีรถกระบะเมื่อสักครู่แหละที่ขวัญบอกเมื่อกี้เห็นไหม ครับ
มารับตัวเสียแป้งไปหรือเปล่า
อดคล้องกับข้อมูลบางกระแสที่บอกว่าเสียแป้งอาจหลบหนีอยู่ในประเทศไทย
ที่คุณคิงให้ข้อมูลเมื่อสักครู่ที่ชาวบ้านเชื่อว่า

คือถ้าหากว่าจะหนีไปต่างประเทศไปมาเลไปอินโด
และถ้าหากว่าใช้เรือก็ต้องเป็นเรือที่มีเครื่องยนต์มีแรงม้าที่สูงนะฮะ นั่นสิ
คงจะต้องเป็นเรือขนาดใหญ่แล้ว ก็วิ่งได้เร็วและแรงพอสมควร ค่ะ
หลายคนก็วิเคราะห์ว่าเรือยอชน่าจะตอบโจทย์ไหมล่ะ
บังเอิญครับว่าวันนี้พี่ติเนี่ยลงพื้นที่ไปเกาะติดเรื่องประเด็นนี้ฮะ
ในพื้นที่ท่าเรือในบ้านบากันโต๊ะทิศที่จังหวัดสตูลครับ
แล้วไปเจอว่ามีเรือยอชจอดอยู่

อดสงสัยไม่ได้เรือยอชของใครทำไมมาจอดอยู่ตรงนี้

พี่ติครับเสาะหาความจริงเรื่องนี้เพิ่มเติม
โทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าของรีสอร์ทในหมู่บ้านบากันโต๊ะทิศที่จังหวัดสตูล
เพราะว่าที่รีสอร์ทเขามีท่าเรือ
แล้วก็ที่ท่าเรือเนี่ยบังเอิญว่ามีเรือยอชเนี่ยจอดอยู่
เจ้าของรีสอร์ทสะดวกที่จะให้ข้อมูลผ่านทางโทรศัพท์นะครับ
ไม่เป็นไรเราก็รับฟังข้อมูลตรงจุดนั้น
ทางเจ้าของรีสอร์ทจะอธิบายและชี้แจง

ไม่เคยมีใครติดต่อมาขอลงเรือที่ท่าเขาเลย
คืนวันที่ สิบ พฤศจิกายนนั้นคนงานและชาวบ้าน
ไม่มีใครเห็นคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้าน
หรือบริเวณท่าเรือเลยนะฮะ
ส่วนเรือยอชที่เห็นจอดอยู่ที่ท่าเรือในรีสอร์ทนั้น

เป็นของเพื่อนเจ้าของรีสอร์ทที่เอามาฝากจอดเพื่อรอจะซ่อมฮะ
เพราะว่าเรือเสียไปห้าเดือนก่อน
ก็เลยเออขอเอามาจอดฝากไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน

เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าส่วนตัวแล้วเนี่ย
คิดว่าเสียแป้งไม่น่าจะมาลงเรือที่หมู่บ้านบากันโต๊ะทิศแน่นอน
เพราะพื้นที่ค่อนข้างจะห่างไกลจากชายแดน
แล้วก็ตั้งแต่เป็นข่าวจนถึงตอนนี้
ยังไม่ได้มีตำรวจประสานเข้ามาเพื่อจะขอสอบปากคำใด
พร้อมทั้งยืนยันว่าทางท่าเรือนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
หรือรู้จักกับเสียแป้งอย่างแน่นอน
ฟังคำอธิบายชัดๆตรงนี้ฮะ ค่ะ

มีใครมาแปลกมาที่ท่าเรือเข้ามาในรีสอร์ทอะไรเราไหมครับพี่
ไม่มีหรอกน้องของพี่พี่ปิดประตูเอาไว้
เพราะปกติเนี่ยคนจะเข้าพี่ได้มันก็ต้องโทรมาบอก
ผมเห็นเรือยอชต์มาจอดอยู่ที่ท่าของ พี่ อ๋อ เรือ
เรือยอชต์นั้นเป็นเรือที่เขามาเพื่อต้องการจะซ่อม
มันเสีย แล้วเจ้าของอะเขารอไปซ่อมที่ภูเก็ต

คามเขาก็บอกติดต่อมาก็พอดี
ในมุมมองของพี่ถ้าสมมติว่าคุณแป้งมาจริงอะนะ
ทำไมต้องเข้าไปในมกันตุทิศซึ่งมันลึกลับซับซ้อนมาก
มันก็ห่างจากชายแดนไทยมาเล
แล้วมาการตุทิศมันเป็นทางตัน
เมื่อคุณเข้าไปเนี่ยยิ่งรถแปลกๆเนี่ยชาวบ้านที่เห็นเนี่ยเขาก็ผิดสังเกตนะ

ตำรวจเขามาไปที่ไปหาพี่ไปสอบพี่บ้างยังครับ

ตำรวจนี่ไม่มีใครโทรไปคุยด้วยเลย
ยืนยันว่าไม่ไม่เกี่ยวข้องนะ
ครับผม ยังคงต้องติดตามกันต่อไปครับจนกว่าจะเจอตัวเสี่ยแป้งแหละนะฮะ อืม ค่ะใช่
แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีคลิปที่สี่ออกมาอีกหรือไม่
ถ้ามีจะออกมาเมื่อไหร่และช่องทางไหน สี่สิบสอง
วันที่หนีออกมาจากโรงพยาบาลในพื้นที่นครศรีธรรมราช
และเป็นวันที่ ยี่สิบหก เจ้าหน้าที่ปิดล้อมบริเวณเขาบรรทัด